ช่วงนี้ทะเลหมอกมันมาเยอะจริง

ไปชมวิวดูทะเลหมอกกันต่อเลยค่ะ

ให้ดูบรรยากาศคุณว่ามันจะหนาวไหมมันจะเย็นฉ่ำไหม

มันก็อยู่ในช่วงของปลายฝนต้นหนาวนะคะ
ก็ส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวในประเทศไทยของเราด้วยนะ
โดยเฉพาะบรรดาจุดชมวิวทะเลหมอกแบบนี้ค่ะ
ที่นี่คือเขาโปกโล้นตำบลนครชุม
อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก

ได้รับความสนใจทุกปีเลย
ในช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวพากันขึ้นเขา

และความสวยงามของทะเลหมอกยามเช้า
กันเต็มร่องเขานครชุมแบบนี้

เพราะว่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสิบห้าองศาเซลเซียสแล้ว

ถือว่าอากาศดีมากไม่หนาวจนเกินไปด้วย

นักท่องเที่ยวสามารถไปชมความงามของทะเลหมอก
ได้แบบ๑๘๐องศา
ไกลสุดลูกหูลูกตาคุณ

เห็นแต่หมอกสีขาวปกคลุมไปทั่วเลยแบบนี้นะคะ
และก็เนี่ยค่ะทางอบตนครชุม
รองรับนักท่องเที่ยวที่สนใจจะมาสัมผัสอากาศหนาว
แล้วก็วิถีชีวิตของคนในชุมชน
และเดินขึ้นไปชมทะเลหมอกยามเช้าที่ยอดเขานะคะ
นักท่องเที่ยวคนไหนอยากจะมาสัมผัสความสวยงามฟิน
แบบนี้พร้อมกับถ่ายรูปเก๋สามารถมาเที่ยวกันได้ที่เขาโปกโล้นนะคะ
และสามารถสอบถามเส้นทางที่พักได้ที่อบตนครชุมเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้เรียบร้อยแล้วจ้า
เห็นบอกว่าเตรียมไว้ยี่สิบหลัง จำนวนเนี่ยถือว่าไม่มากนะ ใช่
แต่คนที่ได้ไปนี่ถือว่าจะได้ไปซึมซับบรรยากาศที่เรียกว่าเป็นแบบแบบสุดยอดเลยจริง
คือบรรยากาศมันดีมากอากาศมันดีมากแล้วเราก็จะได้ไปผ่อนคลายด้วย
ใครอยากไปมีเวลาว่างนะคะโทรไปจองกันก่อน
เพราะว่าที่พักโฮมสเตย์เนี่ยยี่สิบหลังเท่านั้นนะ
แต่ว่าเรายังเที่ยวกันได้ยาวเลยในช่วงหน้าหนาวแบบนี้